ที่หม่อมเอ็มอัธพลคือเมื่อเช้านี้เจอตัวหล่อขึ้นเยอะมาก

หลังจากที่บวชทดแทนคุณพ่อคุณแม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็ไปขึ้นเขียงตัดกรามปรับรูปหน้าออกมา
หล่อเหลาเอาการเหมือนกันนะคุณผู้ชม

เปลี่ยนไปเยอะนะคะแต่ว่าเขาจะมีคิวเสริมหล่ออีกไหม
คือแบบบางคนพอทำแล้วก็อยากจะทำอีก
ก็ไม่รู้ว่าหม่อมเอ็มจะไปทำอีกหรือเปล่านะคะ
แล้วบวชแล้วเนี่ยจะเบียดเลยหรือเปล่า
พร้อมกับอัปเดตถึงพ่อพระหม่อมเยิน

เรื่องราวทั้งหมดนี้จะเป็นยังไงไปฟังกันค่ะ

แล้วก็ปรับโครงสร้างหน้านิดหน่อย
ก็ดีขึ้นนะครับคือผมรู้สึกว่ามันดีขึ้นแน่คือเรื่องสุขภาพ
เรื่องการเคี้ยวอาหารเรื่องการอะไรอย่างนี้ครับ
แล้วก็การออกเสียงผมกลัวหนึ่งผมกลัวเปลี่ยนตัวเองมากไปแล้วเดี๋ยวไม่มีงานไง
กลัวแบบไม่ใช่เอ็มมาก่อนที่รู้จักกันไม่ใช่แบบนี้นี่หว่า
ให้ท่านอยู่แบบอยู่อยู่บวชศึกษาธรรมะไปเรื่อย
ก็แล้วแต่ท่านทุกอย่างก็ไปบ่อยครับไปบ่อย
คุณผู้ชมคะเมื่อกี้เนี่ยพอฟังหม่อมเอ็มพูดไปก็เพลินกับหน้าเขาไปนะ

คือจริงพอดูหน้าตรงเนี่ยอาจจะไม่ชัดแต่พอแบบเทียบหน้าข้างเนี่ยเห็นเลยนะ
แต่ต้องบอกว่าเขาค่อนข้างจะประสบความสำเร็จนะเพราะเขาบอกว่าไม่ได้อยากให้มันเปลี่ยนเยอะ
อยากให้คนจำได้ว่านี่คือหม่อมเอ็มคนเดิม
ตนก็คือตัวตนนั่นแหละอย่าไปเสียตัวตนให้กับการทำศัลยกรรม